อยู่วงการมาก็นานหลายปีนะคะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า
ซาร่าเล็กเนี่ยเขามีหวานใจตัวจริงอยู่แล้วนะคะ
บกันมากว่าสิบปีเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพิธีกรอารมณ์ดีเหมือนกัน
คุณเอ็มสืบสกุลนั่นเองหลายคนก็มองว่าเอ๊ะ
ปีแล้วพิสูจน์เส้นทางรักกันมาพักใหญ่แล้ว
จะมีข่าวดีได้หรือยังคะ

ต้องบอกว่าเขาคบหาดูใจกันมายาวนาน

แต่ว่าไม่ค่อยได้มีข่าวดีให้ได้ลุ้นกันสักทีนะคะ

จะมีข่าวดียังไงบางคนยังไม่รู้เลยเอาจริง
แล้วก็คุณเอ็มสืบสกุลพิธีกรรายการวัยรุ่นชื่อดัง

เพราะว่าข่าวเมาส์ในวงในเขาลือกันสนั่นว่าทั้งคู่
กำลังซุ่มเงียบดูเลิกจัดงานวิวาขึ้น

ส่วนทางด้านซาร่าเนี่ยพอทราบข่าวก็เอางง

ตอนนี้ขอคงสถานะคนรู้ใจแบบนี้กันไปก่อน
เนื่องจากว่ามีงานละครที่ต้องเคลียร์อยู่อีกหลายเรื่องนะคะ
เวลาเจอกันของทั้งซาร่าเอง

ในเรื่องของการแต่งงานกับทางผู้ใหญ่มาบ้างแล้วค่ะ
แต่ยังไม่มีข้อสรุปอะไรทั้งสิ้นค่ะ

ไม่มีค่ะ

เพราะว่าลิซ่าเพิ่งรับละครไปสามเรื่อง

ทั้งสองฝ่ายก็รู้ว่าปีนี้ซ่ายุ่งค่ะ

ก่อนหน้านี้ตอนที่มันว่างก็มีไปบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ง่าย

เหมือนพ่อแม่แบบแซวอะไรอย่างนี้นิดหน่อย

มันจะไปหมด